ต่อเนื่องกันที่ความเชื่อความรักแล้วก็ความศรัทธาในหลวงปู่โสรสนะคะ
ที่จังหวัดปราจีนบุรีกับมหามนตบนะคะ

ในตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี

พุทธาพิเศษพระนาคปรกยโสธโรค่ะ จัดกันในมหามณฑปพระครูธำรงโพธิเขต
หรือว่าหลวงปู่โสรสยะโสธโรเกจิอาจารย์สายตะวันออก
ที่เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ทหารแล้วก็พรานเดินป่า
เพราะว่าเป็นผู้มีวิทยาอาคมทางด้านการป้องกันอุบัติภัยให้แคล้วให้คลาด
มหามนตบแห่งนี้สร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เอง หก ปีที่แล้วนะคะ
เป็นดำริของหลวงปู่โสรสนี่แหละอยากจะให้ความเมตตาแก่สิทธิ์
ตั้งจิตอธิษฐานให้นำร่างของท่านเมื่อละสังขารเก็บเอาไว้ที่ วัดโคกอู่ทองแห่งนี้ให้อยู่คู่กันไป
ศิษยานุสิตจากทั่วทุกมุมโลกก็ทำการรวบรวมเงินทุน
จัดสร้างเป็นอาคารสถาปัตยกรรมแบบโรมันนะคะ สูง สามสิบสอง เมตร กว้างและยาว ยี่สิบสี่ เมตร
ตรงกลางมีโดมสูงประดับประดาษด้วยลวดลายตะวันตกแบบโรมัน
โดยรอบจะมีกระจกคล้ายกับสเตนกลาสค่ะ
เป็นกระจกสีฟ้าแล้วก็สีเขียวแทนท้องฟ้าที่สวยงาม
จากโดมลงมาเป็นเสาโรมันขนาดใหญ่สี่ต้น
ต้นใหญ่สิบหกต้นย่อย ด้านล่างเป็นพื้นหินอ่อน
สลักเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษแล้วก็มีสัญลักษณ์สิบสองนักศัตริย์
มีจุดหยินหยางอยู่ตรงกลางพื้นโดมด้วย
เขาเชื่อกันว่าที่นี่แหละจะเป็นแหล่งรวมพลังจักรวาล
พลังดวงดาวก็ดีพลังตะวันตกพลังตะวันออก
พลังหยินยางแห่งความสมดุลอะไรเขาบอกมันจะรวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย
ก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่สวยงามของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ใครว่างอยู่หน้าหนงหน้าหนาวไม่รู้จะไปที่ไหน
แวะเวียนกันไปได้ที่นี่สวยงามมากเลยนะ